ใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาแถวถนนดินแดงกรุงเทพมหานคร
คงสังเกตได้ถึงอาคารขนาดใหญ่นะครับ
ที่กำลังก่อสร้างแล้วก็ตกแต่งให้เป็นสาราว่าการกรุงเทพมหานครแห่งใหม่
ใหญ่โตหรูหราครับเพราะว่าใช้งบประมาณนับหมื่นล้านบาท
แล้วก็ใช้เวลาก่อสร้างมายาวนานถึง ยี่สิบสี่ ปี
แต่ว่าจนแล้วจนรอดก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
โครงการนี้มีความเป็นมาอย่างไร
อะไรคือเหตุผลที่ทำให้การก่อสร้างเป็นไปอย่างล่าช้า
จนงบประมาณบานปลาย ติดตามได้จากรายงานครับ
นับตั้งแต่วันตอกเสาเข็มเพื่อวางรากฐานอาคารสาราว่าการกรุงเทพมหานครแห่งใหม่
บริเวณเขตดินแดงเพื่อใช้ทดแทนสาราว่าการกรุงเทพมหานครหลังเก่า
แต่เมื่อดำเนินการผ่านมาแล้วถึง ยี่สิบสี่ ปี กลับยังไม่มีวี่แววว่าจะแล้วเสร็จ
โครงการก่อสร้างสารวาการกรุงเทพมหานครแห่งใหม่นี้

ในยุคที่ร้อยเอกกฤษดาอรุณวงศ์ณอายุทยา

เข้ามาสารต่อนโยบายสร้างกรทมแห่งใหม่

ที่มาจากภักดิ์พลังธรรมเช่นเดียวกัน
รูปแบบก่อสร้างแบ่งเป็นสองส่วน

และส่วนอาคารหอประชุมสภากอทม.

ได้เริ่มก่อสร้างฐานรากของอาคารทาวเวอร์
หนึ่ง สูง สามสิบเจ็ด ชั้น มีชั้นใต้ดิน หนึ่ง ชั้น
ใช้เวลา หนึ่ง ปี งบประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท

เพราะต้องรองบประมาณเพิ่มเติม

เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ได้สั่งยุติโครงการก่อสร้างตัวอาคาร
ฝ่ายก่อสร้างมีแผนจะสร้างเพียงเก้าชั้นก่อน

แต่นายสมัครต้องการให้ก่อสร้างให้ครบ
ทั้ง สามสิบเจ็ด ชั้นตามโครงการเดิม

จึงมีการอนุมัติงบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด ล้านบาท

และอาคารโพเดียมสูง หก ชั้น
จนกระทั่งมาถึงสมัยที่นายอภิรักษ์โกสะโยธิน
เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ได้สั่งปรับเปลี่ยนการตกแต่งภายในใหม่ทั้งหมด
เพื่อให้เป็นอาคารอนุรักษ์พลังงาน
ขณะที่กระแสข่าววงในระบุว่า
เป็นเพราะการตกแต่งเดิมมีปัญหาด้านหลักห่วงจุ้ย
อาจกระทบไปถึงตำแหน่งของผู้บริหาร
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เริ่มโครงการก่อสร้างตกแต่งภายในอาคารทาวเวอร์หนึ่ง
โดยกำหนดการจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อย
ใช้งบประมาณ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท
พร้อมติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัย
และระบบควบคุมอาคารอัตโนมัติ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการขออนุมัติประกวดราคา

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพัน
เพื่อก่อสร้างอาคารทาวเวอร์สองและทาวเวอร์สาม

รวมถึงก่อสร้างอาคารจอดรถใต้ดินสี่
ก่อสร้างลานคนเมืองและภูมิสถาปัตยกรรมด้วย
ขณะที่อาคารหอประชุมสภากอทมได้ก่อสร้างแล้ว
เสร็จมาแล้วเกือบแปดปีแต่ยังไม่มีการใช้งาน
รวมตัวเลขการใช้งบประมาณก่อสร้างทั้งสองส่วน
ใช้งบประมาณไปแล้ว สี่พันสามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท
ขณะที่อีก แปดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท อยู่ระหว่างดำเนินการ
และดำเนินการตามสัญญา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท
รวมงบประมาณที่จะใช้ก่อสร้างกรทมแห่งใหม่นี้
จึงสูงกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท
นับเป็นสถานที่ราชการอีกแห่งหนึ่ง
ที่ใช้เวลาก่อสร้างมาราทอนถึง ยี่สิบสี่ ปี

เช่นเดียวกับงบประมาณภาษีของประชาชน
ที่ถูกโถมใส่ลงไม่จบสิ้นเป็นจำนวนเงินมหาศาล
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน